บุรีรำใช่ไหม ใช่ไปฉีดวัคซีนได้เลยที่บุรีรำ
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ
นี่ค่ะคือทางบุรีรำเนี่ยเขาบอกว่าเขามีจุดให้ลงทะเบียน
ก่อนหน้านี้คนลงทะเบียนเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าไม่เยอะมาก
แต่วันสองวันนี้เยอะเพราะว่าเขามีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ walk in
ไปฉีดได้เลยเนี่ยคือมันคือคนที่อยากฉีดจริง
เหมือนเขาเซ็ตระบบขึ้นมาใหม่เลยใช่จากระบบหมอพร้อมที่มีอยู่เขาเซ็ตระบบของบุรีรัมย์ขึ้นมาเลย
เขาก็ไปฉีดวัคซีนกันทีมข่าวของเราไปคุยกับในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำนะ
ในแพทย์พิเชษพิษขุนทศบอกว่าวันแรกชาวบุรีรำลงทะเบียนน้อย
เมื่อวานกับวันนี้เยอะขึ้นมาก เพราะว่าจังหวัดเขาจัดกลุ่มแบบนี้นะคะ ครับ
รอบนี้ที่เดินเข้าไปฉีดได้เลยเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ามาเลย
พี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างมาเลยพนักงานส่งอาหารมากันให้หมด
พนักงานเก็บขยะอะไรก็มากันเลยนะคะกลุ่มนี้ได้ฉีดก่อนเลย
เดือนมิถุนายนอันนี้คือส่วนของภาพรวมของประเทศ

แต่ของบุรีรำเนี่ยตอนนี้คือเดินมาเลยมาฉีดเลย

แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นวัคซีนยี่ห้ออื่นอะไรเนี่ยนะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของขั้นตอนการลงทะเบียน

เดี๋ยวลองฟังดูนะคะในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำค่ะ
คนในตลาดเนี่ย มาแค่บางส่วนเท่านั้น หลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ยกลับไปแล้วสามารถที่จะไปขายของได้ต่อเนี่ยก็ทำให้ แม่ค้าในตลาดคนอื่นเนี่ยเข้ามาเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าเราจะ เปิดให้บริการเนี่ยวันช่วงนี้ล้นทุกวันนะครับเราไม่สามารถที่จะให้เกินศักยภาพเราวันละ สองพัน เศษๆได้เนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะใช้วิธีการแจกบัตรคิวไปฮะแล้ววันพรุ่งนี้เจอกัน ลองดูขั้นตอน
ของทางบุรีรัมย์เป็นตัวอย่างหน่อยไหมคะเขามีวิธีการขั้นตอนแบบนี้นะคะก็คือทุกคนที่จะมาฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะก็ผ่านจุดคัดกรองตรวจอุณหภูมิแสดงบัตรประชาชนกรอกเอกสารนี่นะคะเอกสารพวกการประเมินความเสี่ยงใบยินยอมการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็สแกนผ่านระบบของทางบุรีรัมย์เขาเองนะคะ คิว อาร์ Code บุรีรัมย์ ไอ ซี พอเข้าสู่ระบบไปวัดความดันความดันไม่ปกติเอานั่งพักก่อนความดัน
กติฉีดได้เลยนะคะเนี่ยก็ไปจุดที่เขาฉีดวัคซีนก็จะมีพยาบาลวิชาชีพฉีดให้ฉีดเสร็จนั่งรอดูอาการครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีความผิดปกติอะไรก็กลับได้แต่ถ้าใครมีความผิดปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูนะคะคอยวัดความดันคอยอะไรแล้วก็จะมีการออกบัตรนัดการฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วก็จะมีช่องทางการแจ้งอาการหากฉีดแล้วมีผลข้างเคียงมีแพ้ยาหรืออะไรแบบนี้
ว่าแจ้งเขาได้ แม่ค้าชาวบุรีรัมย์คนนี้ค่ะ ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เข็มแรก รู้สึกยังไงลองฟังดูค่ะ

ก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมรองรับประชาชนได้เยอะแล้วก็พื้นที่เยอะเว้นระยะห่างกันได้รอบต่อไปของการฉีดวัคซีนเข็มสองจะใช้สนามช้างอารีนาเป็นสถานที่รองรับนะคะ สำหรับเป้าหมายที่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งเป้าเอาไว้ เก้าแสน คนที่จะสามารถรับวัคซีนได้อะค่ะเชื่อมั่นว่าดำเนินการให้แล้วเสครับ ร็จ
ได้ภายใน เก้าสิบ วันค่ะ ก็เป็นการบริหารจัดการภายในของจังหวัดบุรีรัมย์ ใช่ไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องการวัคซีนที่มีอยู่เนี่ยที่ได้รับมาเนี่ยเขาเอาไปบริหารจัดการแบบไหนอะไรยังไง ส่วนหนึ่งก็ คือเอามาให้แบบ walk in สำหรับประชาชนที่ต้องการฉีดเลย ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ